เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับนักท่องเที่ยว
ที่ไปล่องแก่งน้ำว้า
แล้วก็เรือยางไปสะดุดกับโขดหิน
แล้วก็ทำให้นักท่องเที่ยวตกลงไปในลำน้ำ
ศูนย์หายไปค้นหากันตลอดมา
ปรากฏว่าเมื่อเช้านี้ก็ไม่มีปฏิหารค่ะ
เจอร่างที่ไร้ลมหายใจของนักท่องเที่ยวท่านนี้นะคะ
นักท่องเที่ยวชายอายุ ยี่สิบหก ปีที่เกิดพ
ขณะล่องแก่งน้ำว้าที่จังหวัดน่านแล้วน้ำป่าก็ไหลหลากซัดจมหายไปเนี่ยค่ะก็ปรากฏว่า หลังจากที่สูญหายไป

เขาก็ตั้งศูนย์ปฏิบัติการค้นหา

อุปสรรคใหญ่ก็คือกระแสน้ำเชี่ยวกราก
แล้วก็เพิ่มขึ้นทุกชั่วโมงทุกชั่วโมง
จนสุดท้ายต้องยุติการค้นหา

ก็พบร่างของนายภูศิษฐ์นะคะ
นายภูสิตเดชขุนทศนะคะ
ติดอยู่ที่กิ่งไม้กลางลำน้ำว้าห่าง
จากจุดเกิดเหตุประมาณ สิบสอง กิโลเมตรค่ะ
ซึ่งผู้เสียชีวิตมาจากจังหวัดฉะเชิงเซา
ก็มาเที่ยวพักผ่อนนะคะ
แล้วก็ใช้บริการล่องแก่งเรือยางนักท่องเที่ยว

ก็ล่องแก่งไประยะทาง ยี่สิบแปด กิโลเมตร

คือถึงจุดนั้นเนี่ยอีกสี่กิโลก็
จะถึงจุดหมายปลายทางแล้วจะสิ้นสุดแล้วนะครับ
ปรากฏว่าเกิดเหตุน้ำป่าไหลหลาก
ผู้เสียชีวิตเนี่ยก็พลัดตกเรือยางแล้วไหลไปตามกระแสน้ำนะคะ
ซึ่งซัดเสื้อชูชีพแล้วก็หมวกกันน็อกหลุดหายไป
ก็อย่างที่บอกล่ะค่ะตามหากันมาตลอดเลย
แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยค่ะก็เป็นเรื่องเศร้าเมื่อเช้านี้นะคะ
ที่พบร่าง ที่ไร้ลมหายใจนะคะ

ตอนนี้ประกาศปิดการท่องเที่ยวประเภทล่องแก่งแล้วนะคะ
จนกว่าสถานการณ์จะเข้าสู่ภาวะปกติ
เนื่องจากมีฝนตกแล้วก็มีน้ำไหลลงมาเชี่ยวกราก
อย่างที่เห็นนี่แหละค่ะ ก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวด้วยค่ะคุณผู้ชมค่ะ ครับ